ก็ขุ่นใจกับพ่อแม่น้องชมพู่ที่ไปออกสื่อนั่นแหละครับว่าเขาสงสัยลุงอะครับ อ่าอ่ากับกับพี่น้องคนอื่นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรกันใช่ไหมคะ คือเมื่อ
วันวันนี้ผมก็ได้ พูดผ่านรายการหนึ่งนะครับว่า มันมีประเด็นความขัดแย้งในครอบครัวน่ะซึ่งผมอยากให้พ่อแม่เขาออกมา เปิดเผย ให้ทุกคนได้รู้ว่าเรามี ค่ะ อืม
ความขัดแย้งในครอบครัวน่ะมันเรื่องอะไรมันใช่ลุงไหมแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะคิดให้ทุกคนคิดว่าเหตุที่เกิดขึ้นในครอบครัวน่ะมันสามารถที่จะทำให้คนในครอบครัวเนี่ยคิดจะทำร้ายชมพู่ไหมผมอยากให้สังคมเขารับรู้ซึ่งผมอยากให้แม่เขาเป็นคนอธิบายเรื่องต่างคุณคุณลุงคุณลุงที่คุณลุงบอกว่ามีความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยคุณลุงหมายถึง
ว่าความขัดแย้งนี้จะทำให้มีการใส่ร้ายกันหรือหมายถึงความขัดแย้งที่ว่านี้จะทำให้มีคนทำร้ายชมพู่คะ ใช่ก็คือหมายถึงว่าถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ย ปมความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยมันสามารถทำให้คนในครอบครัวที่เป็นญาติพี่น้องเนี่ยไปทำร้ายชมพู่เนี่ยมันเป็นไปได้ไหม

ที่ลุงพลสงสัยนะคุณคุณลุงสบายใจบอกแค่ไหนแค่นั้นนะคะที่ลุงสงสัยเนี่ยคุณคุณลุงก็สงสัยคนใกล้ชิดคน คนในกันเองอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ผมไม่มีสิทธิ์ไปสงสัยคนในครอบครัว ผมพูดย้ำเสมอว่าการจะสงสัยใครเนี่ย หรือการจะ ไปสงสัยใครเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่น้องชมพู่เท่านั้น
ญาติคนอื่นไม่มีสิทธิ์ไปออกความคิดเห็นแทนเขาซึ่งเจ้าตัวเขาน่ะคนที่สูญเสียน่ะเป็นครอบครัวน้องชมพู่ไม่ใช่ครอบครัวผม
ถ้าสื่อทุกสื่อต้องการคำตอบจากผมว่าสงสัยใครบ้างเนี่ยผมตอบแทนพ่อแม่เขาไม่ได้ ค่ะ แล้วการที่คุณลุงพูดถึงความขัดแย้งที่จะพาไปถึงทำร้ายชมพู่เนี่ย
คุณลุงจริงๆความหมายคุณลุงต้องการบอกอะไรบอกอะไรที่ชัดเจนคะ ผมต้องการให้พ่อแม่น้องชมพู่น่ะออกมาเปิดใจเรื่องปมความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยมันเกิดจากใคร สังคมที่เขาดูอยู่ทุกคนที่ดูข่าวอยู่เนี่ยเขาอยากรู้ว่าปมความขัดแย้งน่ะมันเกิดจากใคร
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้คุณลุงคุณลุงก็รู้ใช่ไหมแต่อยากให้พ่อแม่ชมพู่เป็นคนพูด รู้ครับมันเป็นเรื่องในครอบครัวแต่ต้องให้ พ่อแม่เขาเปิดใจพูดไม่ใช่ผม พูดถ้า อ่า ค่ะ
กับคุยกันเองในครอบครัวพี่น้องแบบนี้ไหมคะ
ก็เห็นว่าพรุ่งนี้เขาจะ
กลับมาที่บ้านนะครับน่าจะมีโอกาสได้คุยกันครับ
คุณลุงตอนนี้เนี่ยคุณลุงก็ยังคุยกับ
คุณตาคุณยายของน้องชมพู่ได้ตามปกติถูกไหมคะ
ก็คุยครับคุณตาคุณยายเขาดีอยู่แล้วครับ
เขาไม่ได้มีอะไรมากมายกับพี่น้อง
แกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับเป็นเสาหลักอยู่แล้ว
ค่ะคุณลุงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ก่อนที่คุณแม่คุณพ่อเขาจะออก
พูดผ่านสื่อว่ามีความสงสัยในตัวลุงพลเนี่ยนะคะ
ได้เคยคุยกันคุยกันเองก่อนไหมคะ
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเขาเคยมาถามถ่ายรายละเอียดวันนั้น

ไทม์ไลน์เกี่ยวกับว่าลำดับเวลาวันนั้นพี่ทำอะไรยังไงบ้างเนี่ย
เคยได้คุยกันมาก่อนหน้านี้ไหมคะช่วงเกือบสองเดือนนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้คุยกันนะครับเรื่องไทม์ไลน์น่ะ
ผมเชื่อว่าไทม์ไลน์ที่ออกมาจากสื่อกับ
ไลน์ที่ออกมาจากเจ้าหน้าที่นะครับ
มันเป็นไทม์ไลน์ที่เราเจาะจงเวลา
เรื่องที่เกิดในแต่ละวัน การที่สื่อเขาออกมาอยู่ที่พื้นที่เนี่ย
เขาพยายามที่จะช่วยเหลือ ที่คลาย เรื่องต่างๆน่ะบางทีสื่อเขาก็อาจจะมีบ้าง
ที่ออกไปแบบจะให้ผมพูดว่ายังไงอะอาจจะเป็นนอกลู่บ้าง
แต่มันก็ต้องอยู่ที่ความจริงอะครับต้องมองที่ความจริงเท่านั้น
ค่ะ คือแสดงว่าคุณลุงไม่เคยคุยกับทางพ่อแม่น้องชมพู่มาก่อนเลยเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ก็เหมือนกับพ่อแม่เขาพูดนั่นแหละครับว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไม่ขึ้นไปตอนที่อ่า
ผมกลับจากรายการหนึ่งที่ที่ผมมากรุงเทพอะครับ
ค่ะ หมายถึงว่าที่เขาสงสัยคุณลุงเนี่ยได้เคยคุยกันก่อนส่วนตัวไหมคะ
ไม่ไม่เคยคุยครับไม่เคยคุยว่าเขาจะสนใจผม
แล้วป้าแตนเคยคุยให้ลุงฟังไหมว่าน้องเนี่ยก็คือแม่น้องชมพู่เนี่ยมาคุยกับป้าแตนก่อนหน้านี้ว่าแบบ
เขาเขาสงสัยลุงนะหรือว่าเขาอยากให้ลุงอธิบายตรงนี้นะทำไมมันไม่ตรงกัน
คือเขาเคยคุยกันแบบพี่น้องไหมคะป้าแตนกับ แม่ชมพู่เนี่ยคือ คือเอา
คือเอาอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญ ผมเชื่อว่าพ่อแม่เขาก็อยาก อยากให้ผมพูดทุกอย่างนะครับ ค่ะ
เพื่อที่จะเคลียร์เรื่องไทม์ไลน์ผมเอาอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้มีโอกาสผมจะคุยทุกอย่าง
เปิดใจทุกอย่างกับพ่อแม่น้องชมพู่เองให้เขามา คุยต่อหน้าสื่ออืม
ทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดีผมเชื่อว่าพี่น้องน่ะยังไงมันก็ทิ้งกันไม่ได้